โหราแซ่บบาย อาจารย์คฑาชินบัญชร นักพยากรณ์ไพ่ยิปซีอันดับหนึ่งของเมืองไทย
มาค่ะกลับมาอัปเดตกันต่อค่ะคุณผู้ชมผ่านไปแล้วห้าเดือนนะคะ
ยังเหลืออีกเจ็ดเดือนที่เหลือ ถูกต้อง
ถ้างั้นเอาไงดี ไม่รอช้าสิคะต่อไปเดือนพฤศจิกายนค่ะ
กดพฤศ จิกา แล้วมีคำย่อหน่อย หกด เออ ได้พระรามออกศึก ผู้ที่เกิดเดือนพฤศจิกายน เออ ผู้ที่เกิดเดือน ไหน
แล้วก็ความยุติธรรมความยุติธรรมมาเยือนแล้วเขาบอกว่างานเกี่ยวกับข้าราชการทหารตำรวจเด่นเป็นที่สุด
รวมไปถึงค่าราชการพลเรือนด้วยผู้ใหญ่ส่งเสริมมีการขยับขยายงานมีการเลื่อนตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
พระรามออกศึกนี่เกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจส่งออก ส่ง ออก งาน ด้านต่างประเทศ ธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะ งานบันเทิง เด่น เป็นที่สุด ใครที่มีธุรกิจส่ง ออกเนาะค่ะ อืม อืมอืม แล้วเรื่องการ เงินล่ะคะ
เรื่องการเงินเขาบอกว่าถ้าจะให้ดีถ้าจะให้ดีต้องหาเงินจากงานด้านต่างประเทศหรือส่งออก
แล้วก็ธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องขนส่งอย่าอยู่กับที่ ช่วงนี้ให้ไปเที่ยวโดยเฉพาะทิศที่ดีทิศตะวันตกตะวันออกทิศเหนือเด่นมากควรไปเที่ยว

ความรักเขาบอกว่าพระรามออกศึกมีคู่แข่งซะแล้วนะจ๊ะ

บางทีเนี่ยผู้เกิดเดือนมิกาเนี่ยตายใจ ตายใจ
มีกิ๊กมาสอยแฟนเราหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องของใส่ใจแฟนเราด้วย
ของตายบางทีก็ดิ้นได้ถูกต้องเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลเขานิดหนึ่ง
ต่อไปผกดทค.
ผู้ที่เกิดเดือนธันวาคม
โอเคลดศึกแล้วก็หนุมานถวายคันศร
แต่ว่าจะได้ของถูกใจ
เอาเหรอนึกว่าฮานุมานถวายคันศร
ได้ของ เราเป็นพระราม
แต่เราไม่มีอาวุธอยู่ดีมีคนเอาอาวุธมาให้
เพราะฉะนั้นจะได้รถได้ยานพาหนะดี
แฟนใครก็ได้ใครก็ได้
เมียหนูเกิดเดือนนี้จะได้ของดี
ซื้อให้เขาไง นั่นน่ะดิฉันจะซวยแล้ว
ต้องเราต้องซื้อให้ได้ไหมเนี่ย
แปลว่าจะได้ของถูกใจ
แล้วก็ที่สำคัญจะอาจจะได้บริวารหรือว่าได้สิ่งของที่ทำให้ก้าวหน้าในงาน

ถ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็หมายว่าอาจจะคิดผลงานคิดสิ่งประดิษฐ์ได้ นวัตกรรมใหม่
ถูกต้อง แล้วอย่างนี้เรื่องการเงินก็ต้องดีสิคะ
ล้ำเลิศเลยแต่ได้ไพ่รถศึกแปลว่าจะได้ความรัก
จากการเดินทางหรือไปต่างประเทศ
ต้องคุมเข้มเลยคุมเข้มเลย ไปผลิตเลยไปผลิต
พวกนี้เขาชอบทำทัวร์บ้านเนี้ย ปล่อยปล่อยให้พี่เอ

พอ ผู้ที่เกิดเดือนมกราคม
ไพ่พระลักษมีและไพ่พระอินทร์

หมายความถึงงานด้านครูอาจารย์นักวิชาการเด่น

ได้เงินใช้ตลอดเพราะถ้าขึ้นพระรักษมีนี่แปลว่า
หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส

มั่งคั่งนะแต่หน้าตาออกแนวบ้าคลั่ง

จัดเต็มรักเดียวใจเดียว

เดือนกุมภาผู้ที่เกิดเดือนกุมภาได้สยุมพร

จะมีความรักใครที่โสดโดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวแห้งเหี่ยวหัวใจ
จะได้เจอความรักที่พัฒนาไปเป็นเนื้อคู่ได้

แล้วจะได้รักกับคนที่สูงวัยกว่านิดหน่อย
สูงวัยกว่านิดหน่อย อ่ามีประสบการณ์ เดี๋ยวเราต้องไปหาเด็กเดือนกุมภา ถ้า
ฤษีชนกเขาบอกว่าจะได้รับมอบหมายหน้าที่การงานใหม่
อย่ามัวแต่ว่า เขินขัดให้ตัดสินใจ
ทำไปเลย กล้าทำไปเลยอย่าคิดว่าทำไม่ได้ ลุย
มีคนมาบอกอาจารย์คาทาไปเป็นนักร้องหน่อยไม่เป็น
ก็ไม่ได้เกิดเดือนนี้ไง พูดกำลังจะดีแล้วเนี่ยเออ แต่ถ้าเกิดเดือนกุมภาเป็นเลย อ๋อ
จะเกิดเดือนสิงหาไม่ทำแต่ถ้าเป็นเดือนกุมภาทำเลย
เดินหน้าลุยรับรองรุ่งเรืองมากอันนี้สำเร็จ
เรื่องการเงินล่ะคะการเงินจะได้มาจากเพศตรงข้าม
แล้วก็ยังมีลาบลอยฟลุกเกิดขึ้น
มีทั้งเงินมีทั้งโชคลาภสบายมากเลยจากเพศตรงข้าม
แล้วเรื่องความรัก บอกไป ความรักบอกไปแล้วไง
จะเจอรักแท้ แต่งงานเลย จะได้เนื้อคู่
มาถึงเดือนมีนามีนาคม มีนา หกดมค.
ผู้ที่เกิดเดือนมีนาคม
แปลว่าต้องระวังรักซ้อนซ่อนเร้น
สมมุติว่าเรามีแฟนแล้วอาจจะมีแฟนอีก
นี่มันเกี่ยวกับเรานะเพราะฉะนั้นจิตใจของเราจะต้องหนักแน่นมั่นคง

เรื่องความรักอาจจะมีการรักซ้อนขึ้นมา เรื่องการงาน ใช่

เดือนมีนาคมมีความสุขมากถ้ามั่นคง
เพราะอะไรรู้ไหมได้พระรามคืนสู่ราชสมบัติ อุ้ยรวยเหรอ

ความรักก็ดีการลงทุนก็เด่น
เพียงแต่ว่าใจจะวอบแวบต้องชัดเจน
คือต้องบอกเลยว่าอาจารย์คาทาคะทำนายมานี่มันลุ้นมากใกล้

หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนมีเกณฑ์ดวงการเงินพินาศ